สวัสดีครับ กีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับกับเราสอง สวัสดีครับ
คนก็คงจะดูบรรยากาศที่ทีมข่าวแล้วก็บรรดาแฟนบอลไปส่งเจชนาทิพย์ที่
สนามบินเพื่อเดินทางไปที่ญี่ปุ่นแต่ว่าไปสังกัดใหม่แล้วนะ ครับ ครับ ก็ไปร่วมทีมกับ
บินแจแปนแอร์ไลน์นะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
โดยเมซี่เจก็เปิดเผยนะครับว่าทีมงานฟอนตาเล่นั้นได้เตรียมอุปกรณ์
เพื่อเรียกความฟิตไว้ในห้องที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
แม้ไม่ได้เป็นโปรแกรมที่ครบเหมือนปกตินะครับแต่จะตั้งใจ
เพื่อทำให้ร่างกายนั้นฟิตที่สุดเพราะมีความท้าทายอีกมากที่รออยู่นะครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของเมสซี่เจกันครับ
ก็ตอนนี้เหมือนทางทีมก็น่าจะจัด อะไรไว้ในห้องครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมมันอาจจะไม่ออกมาแล้วฟิตเลย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วร่างกายเราต้องเตรียมให้พร้อม
กับการที่เราจะออกไปใช้งานหนักครับ
ส่วนค่าตัวของชนะทิพย์ชนาธิปสงกระสินนะครับ
ก็มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ
แต่อาจจะไม่เป็นทางการแต่ว่าเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
จริงสื่อไทยเองก็คาดอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
หรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทนะครับ